คุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยทุกคนเครียดกันหมดแหละ ครับ
ผู้ป่วยที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยโรคอื่นก็เครียดจากโรคอยู่แล้ว

เพราะสภาพแวดล้อมมันน่าหดหูไปหมด
ทีนี้ค่ะพยาบาลหมอเองที่ทำการรักษาเขาก็กดดันเหมือนกัน
แต่ว่ามีคนมาทำลายความเครียดนั้นเป็นคนเฝ้าไข้
เขาเฝ้าไข้ในห้องรวมแล้วด้วยบรรยากาศที่มันตึงเครียด
ก็เลยถามทุกคนว่าอ้าวอยากฟังเพลงไหม
ทุกคนพยักหน้า แล้วเดี๋ยวไปฟังแก้วเสียงของพี่คนนี้ ครับ

ได้ยินเสียงหนูก็เลยออกมาฟัง

ออกมา กักตัวไว้ก่อน
โรคร้ายมันซ่อนบังตา
ต้องสิ้นชีวา เยียวยาไม่ทันหลายคน
มองนักรบเสื้อกาวทั่วลา
ปรบมือลั่นฟ้า ส่งมาเป็นกำ

ห่างผัว ครอบครัวห่างลูกเสี่ยงภัย อยู่กับโลกร้ายหมอไทยใจแทบขาดร้อน

ใช่ค่ะนึกว่าเปิดแผ่นเปิดซีดีแต่เปล่าเลยอันนี้ร้องสด
แล้วความจริงนะคุณพี่คนนี้นะเขาไม่ได้เพิ่งร้องเพลงนี้นะ
ก่อนหน้านี้เขาร้องมาอยู่แล้วสามสี่เพลงพยาบาลได้ยินไง
นี่คือเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลเพชรชบูรณ์นะคะคุณผู้ชม
แล้วคุณพยาบาลที่ได้ยินเนี่ยคือพยาบาลเพชรรัฐ ทำงานอยู่ที่นี่พอดี
บอกว่ามีความสุขในการทำงานมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ม่วนหลายคนไข้มีความสุข
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะนอกจากการร้องเพลงแล้ว
ไม่ใช่ร้องบนเวทีแต่ร้องอยู่ในวอร์ดผู้ป่วย
ญาติของคนไข้ผู้หญิงคนนี้เขามาเฝ้าไข้
ก็ร้องเพลงให้คนไข้รวมถึงญาติคนไข้เตียงอื่นฟัง
พยาบาลเพชรัตน์ได้ยินเสียงตอนแรกก็เอ๊ะมีคนเปิดเพลงให้คนไข้ฟังเหรอ
แล้วพอเดินมาดูเอ้าไม่ใช่เปิดเพลงแต่เป็นการร้องสด
ทีนี้ก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายคลิป
แล้วก็ไปทำความรู้จักกับเจ้าของแก้วเสียงที่กังวาน
ที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยนะคะคือนางสาวปรานีคุณสารอายุสี่สิบสองปี
คุณปรานีเขามาเฝ้าคุณแม่เพราะว่าคุณแม่เตรียมจะผ่าตัดเปลี่ยนเลนดวงตา

แต่ว่า วันนั้นเนี่ยคุณแม่ของคุณปรานีเนี่ยเขายังผ่าตัดไม่ได้

ทีนี้ตัวพี่ปรานีก็บอกว่าเอาจริงนะพี่ก็เครียดเครียด
บรรยากาศในห้องพักฟื้นมันก็เครียดอยู่แล้ว
เป็นห้องรวมเตียงโน้นก็ป่วยเตียงนี้ก็ป่วย

แถมช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิดด้วย
การเข้าออกก็เข้มงวดมาก

พี่ปรานีบอกว่าทำไงดีอะ
ทำไงดีก็เลยถามคนในห้องรวมนั้นน่ะ
ทุกคนอยากฟังเพลงไหมเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง
แล้วทุกคนบอกว่าอยากอยากร้องสิ
พี่ปรานีก็เลยร้องไป สามถึงสี่ เพลง
แล้วก็มาถึงเพลงสุดท้ายเมื่อกี้นักรบเสื้อกลาว
มาขอให้พี่ปรานีร้องให้ฟังหน่อยตอนที่อัดคลิปนะคะ
ทีนี้พยาบาลเขาบอกด้วยนะ
โอ้โหบรรยากาศแบบนี้ตั้งแต่เป็นพยาบาลมา

เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่มีความสุข

ก็เหมือนที่พี่พยาบาลเขาโพสต์ไว้นะ
นางบานอย่างเราก็แฮปปี้ไปด้วย
คือเขาบอกว่าเขารู้สึกประทับใจรู้สึกคลายเครียดมากเลย
เลยขออนุญาตเจ้าของแก้วเสียงคือพี่ปรานี

ขอพยาบาลเพชรรัฐถ่ายคลิปหน่อยได้ไหมคะ
ทุกคนบอกได้เลยจ้าแล้วก็เนี่ยเอามาโพสต์ลงโซเชียล
ซึ่งตอนนี้หลายคนก็เป็นห่วงอาการของคุณแม่ของพี่ปรานีเหมือนกัน
ว่ามาผ่าตัดเปลี่ยนเลนแก้วตาแล้วเป็นยังไง
ตอนนี้คุณแม่กลับบ้านปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ

เผื่อคนไข้อื่นเหงาก็เปิดคลิปนี้ให้ฟัง นะฮะ